ดูเรื่องของการปราบปรามยาเสพติดนะคะที่สงขลา
ตำรวจสกัดจับยาบ้าล็อตใหญ่
เกือบหนึ่งล้านเมตรเลยนะคะล็อตนี้นะคะ
ซึ่ง หนึ่ง ล้านเม็ดนี้เตรียมขยายผลกวาดล้างเครือข่ายยาเสพติดต่อไปค่ะ
นี่เป็นรถของคนร้ายที่เสียหายจากการที่ไหล

ส่วนในรถตำรวจไปตรวจพบยาบ้าเกือบหนึ่งล้านเมตร
มูลค่าประมาณ สี่สิบแปด ล้านบาท
ขณะที่ตำรวจสภสบาย้อยออกตรวจในพื้นที่บ้านสิรอหมู่ที่สี่ตำบลจะแหน

เบื้องต้นได้รับรายงานว่าจะมีการขนยาบ้าจำนวนมากเข้ามาในพื้นที่
แล้วตำรวจก็ไปพบรถกระบะคันนี้ค่ะหมายเลขทะเบียนนราธิวาส
ขับออกมาจากสวนยางพาราลักษณะต้องสงสัย
ก็เลยขับไล่ติดตามไปพร้อมส่งสัญญาณไซเรนบอกให้หยุด
ขอตรวจค้นหน่อยแต่รถกระบะคันนี้ไม่หยุดนะคะ
ขับหลบหนีเจ้าหน้าที่ไล่ติดตามไป
และเมื่อขึ้นเนินสูงคนขับและคนที่นั่งมาในรถ
ซึ่งไม่ทราบจำนวนที่แท้จริง
ทิ้งรถแล้วก็วิ่งหนีเข้าไปในป่าข้างทาง
ทำให้รถถอยหลังลงเนินมาชนกับรถของเจ้าหน้าที่
ได้รับความเสียหายเมื่อตรวจค้นภายในรถ
พบยาบ้าจำนวนเกือบหนึ่งล้านเมตรค่ะ
เบื้องต้นเจ้าหน้าที่คาดว่ายาบ้าทั้งหมดน่าจะเตรียมลำเลียง
ส่งไปพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้
ซึ่งก็จะตรวจสอบผู้ครอบครองรถคันนี้